ดูเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อตอนเช้ามืดค่ะช่วงตีสี่ตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยแก๊งวัยรุ่นมาเลยแล้วอาวุธมีมาด้วย
ทั้งไม้ทั้งมีดแล้วกลายเป็นมารุมยำกันอะ
เหตุการณ์นี้มีคนเจ็บมีคนตายค่ะ ใช่ค่ะ โอ้รุมยำกันแต่เช้านะ
ตำรวจไปตรวจสอบเลยที่บอกว่ารุมยำตั้งแต่เช้าก็คือตอนประมาณตีสี่ครึ่งแล้วค่ะ
ตำรวจสภเมืองศรีสะเกษนะคะไปตรวจสอบเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาท
มีปืนไงก็เลยเอาปืนมาไล่ยิงกันตรงนี้เลยคุณผู้ชม
ถนนหน้าวัดเรียบบูรพารามที่เทศบาลเมืองศรีสเกต
แล้วไปเจอมอเตอร์ไซค์สีขาวแดงล้มอยู่ทีนี้เจอปืนลูกซองสั้น
ไทยประดิษฐ์ตกอยู่กระบอกหนึ่งด้วยแล้วก็มีมีดพกนี่ค่ะ
ทั้งหมดที่ตำรวจไปเจอมีรองเท้าแตะเนี่ยนะ
ตำรวจก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
มีเยาวชนอายุ สิบแปด ปีโดนยิงเข้ากลางหลังนัดหนึ่งแล้วก็มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
อาการสาหัสเลยนะคะเยาวชนวัยสิบแปดคนนี้สุดท้ายเสียชีวิต
ส่วนเยาวชนอีกสองคนก็ได้รับบาดเจ็บจากรถล้มรวมถึงถูกทำร้ายร่างกายด้วย
กู้ภัยพอช่วยได้เนี่ยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศรีสะเกษทีนี้ต้องไปถามใครล่ะ
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ช่วงตีสี่สามสิบห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะบอกแบบนี้
ได้ยินเสียงปืนดังหลายนัดเลยออกมาชะโงกหน้าดู
เอาเห็นกลุ่มที่โดนยิงขี่มอเตอร์ไซค์มากันสามคน
คนที่โดนยิงนั่งอยู่ท้ายสุดเลย
ตอนนั้นกำลังโดนกลุ่มคู่อริ

มากันสี่คันรถเก๋งดำอีกคันนึงโอ้โห
แล้วมีทั้งไม้มีทั้งเหล็กฟาดใส่กลุ่มคนเจ็บ
ทีนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็รีบเข้าไปห้ามค่ะ

เพราะว่าวัยรุ่นพวกนั้นมันก็รุมยำจนหนำใจ
แล้วก็ขึ้นรถหนีไปค่ะ มันลงมาตีซ้ำ เรายังคิดอยู่ ลงมาตีซ้ำอีกหลายที จนเราตกใจหมดเลย เอามาตีตีด้วย ตีซ้ำเหรอ
โอ้ยนี่พอคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าข้อมูลมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
คุณลุงเล่าแล้วก็สอดคล้องกับกล้องวงจรปิดของชาวบ้านเลย

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งไล่กันมาเลยนะคุณผู้ชม
เนี่ยเห็นไหมเราทำลูกศรคู่มันเร็วมากค่ะ
พอพ้นรัศมีกล้องไปได้สักแปดสิบเมตรลงมือก่อเหตุเลย
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าสองกลุ่มนี้คงมีเรื่องหมางกันมาก่อนแน่นอน
เพราะว่าดูจากรถนะรถเขาก็ปิดแผ่นป้ายทะเบียน

แล้วก็มีการพกอาวุธปืนมีมีดมีไม้
เหมือนกับเตรียมจะไปสู้รบจะไปฟันกันน่ะนะคะ
แต่ว่าสถานการณ์มันเปลี่ยนเพราะว่ากลุ่มฝั่งผู้ก่อเหตุคงจะมีพวกมากกว่า
ก็เลยกลายเป็นขี่รถหนีมาก่อน
ทีนี้ตำรวจอยู่ระหว่างไล่กล้องวงจรปิดนะ

เอาตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะ คะ ครับ ค่ะ